คะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตามกันมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์จริง ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของนักการเมืองดังเนี่ยนะคะคือความคืบหน้าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อะ
เขามีการไปตรวจค้นห้องพักอยู่ที่สุขุมวิทย์ซอยสาม ครับ

แล้วก็ให้ไฮโซลูกนัดรวมถึงสาวคนสนิทเนี่ยไปด้วยแต่ทีเนี้ยตอนไปถึงเนี่ยนะคะ
มันกลายเป็นว่าไฮโซลูกนัดสาวคนสนิทไม่ได้ขึ้นตึกแล้วก็เลยกลายเป็นมีการโวยวายตำรวจ ครับ
เอาเดี๋ยวดูช็อตนี้จังหวะนี้หน่อยค่ะ
ผมไม่ส่งนี่ครับ ผมไม่ส่งครับ ผมไม่เดี๋ยวก่อน
ทำไมต้องให้ภรรยาผมกลับมาที่นี่ถึงสองครั้งครับเพื่ออะไรครับ
กลับมาที่นี่แต่ละครั้งกลับไปสภาพจิตใจมันจะเป็นยังไงต้องมาสองครั้งเพื่ออะไรครับ
ผมไม่สนครับผมจะขึ้นไป ถ้าคำพูดต่อไปไม่ออกจากปาก
คุณคือเชิญขึ้นไปได้แล้วไม่มีอะไรคุยกัน ถ้าคำพูดต่อไปที่ออกจากปากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ใช่เชิญ ที่เป็นผู้เสียหายขึ้นไปชี้ที่สุด เราไม่มีอะไรให้คุยกันอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับเอาคำพูดนั้นออกมาครับเอาคำพูดนั้นออกมา
ไป ไปสิ ไป ไป ไป
นี่แหละค่ะเสียงดังเลยนะคะโวยวายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไฮโซลูกนัทมากับสาวคนสนิทที่เป็นเหยื่อในคดีนี้
ไฮโซลูกนัดอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเลยค่ะไม่พอใจ
เพราะว่าตำรวจไม่ให้ขึ้นไปที่ห้องห้องนั้นไม่ให้ขึ้นไปที่คอนโดนี้
ทั้งที่จริงแล้วตำรวจเนี่ยเรียกให้ทั้งคู่มาชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็แบบเรียกแบบอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน
ไฮโซลูกนัดกับสาวคนสนิทก็รีบมา
เอาแต่พอมาถึงแล้วปั๊บให้อยู่แต่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ
แต่เรื่องนี้ต้องฟังความจากตำรวจด้วยนะ

ว่ามีเหตุมีผลจากคำสั่งสารอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะคือหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นไปเนี่ย
ตำรวจก็พาทางฝั่งสาวคนสนิทนี่นะคะ
มาดูโรงแรมที่อยู่ปากซอย
ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่นักการเมืองเนี่ย
นัดหมายเคยนัดหมายให้มาเจอนะคะ
คือส่วนใหญ่จากหลักฐานหรือว่าจากคำให้การของผู้เสียหายส่วนใหญ่
ก็บอกว่าบางทีนัดมาที่โรงแรมนี้ก่อน

ก็คือห้องที่คอนโดนี่แหละที่อ้างว่าเป็นออฟฟิศเนี่ยนะฮะ

เออทีนี้ทางผู้อำกับที่สนลุมพินีชี้แจงนะ
ว่าเพราะอะไรถึงไม่สามารถให้สาวคนสนิทของไฮโซลูกนัด

เนื่องจากพนักงานสอบสวนขอหมายค้นจากศาลเข้าตรวจค้นที่เกิดเหตุ
ทีนี้หมายค้นเนี่ยจะระบุแค่ว่าให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าพนักงานเท่านั้น
ส่วนที่นัดหมายให้มาเนี่ยเพื่อให้มาชี้ว่าใช่ไหม

ถูกต้องค่ะไม่ได้ให้ขึ้นไปบนห้อง
แล้วให้ตำรวจเนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะนะ
บันทึกภาพที่เกิดเหตุหลังจากนั้นก็จะมีการรายงานกลับมา
แล้วก็เรียกผู้เสียหายให้มายืนยันตามสิทธิ์
ซึ่งพอตำรวจพยายามอธิบายแบบนี้

ก็ขอดูหมายสารให้ให้สิ้นสงสัย

แล้วก็คงสิ้นสงสัยก็เลยขับรถบึงไปแบบเมื่อกี้ฮะ

เรื่องนี้ต้องสอบถามจากทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ
พลตำรวจตรีไตรโรงผิวพันธ์
เรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ไม่ได้ให้ผู้เสียหาย
ไปร่วมชี้จุดในห้องเชือด

โดยรองพบชนบอกว่าคือไม่สามารถทำได้นะฮะ

และมันจะมีผลต่อรูปคดีนะครับ
โดยการตรวจค้นภายในห้องในคอนโดนั้นนะฮะ
มีแค่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดี

และผู้แทนนิติบุคคลเจ้าของสถานที่เท่านั้น
เพื่อไม่ให้เกิดข้อโต้แย้งในการพิสูจน์พยานหลักฐาน
และไม่ให้เกิดการหักล้างพยานหลักฐาน
เจ้าหน้าที่จึงไม่ได้เชิญผู้เสียหายขึ้นไปด้วย

ก็คือผู้ต้องหาได้ขอคำร้องคุ้มครอง
โดยสารมีการระบุด้วยนะครับ
ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ขึ้นไปดูว่าสารที่สอดคล้องกับคำให้การของผู้กล่าวหาหรือไม่
โดยสารได้กำหนดมาตรการในการคุ้มครองการตรวจค้นของตำรวจด้วย
เนื่องจากเกรงว่าจะมีการนำภาพห้องพักไปเผยแพร่
ซึ่งอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การของผู้ต้องหาได้
คำสั่งสารออกมาเป็นแบบนี้
ผู้เสียหายทุกคนไม่สามารถขึ้นมาชี้จุดเกิดเหตุได้
เออทีนี้ก็ถามด้วยนะว่าเอ๊ะสภาพห้องเนี่ย
จากที่เข้าไปตรวจสอบเขามีการทำความสะอาดอะไรก่อนหน้านี้ไหม

แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้ก็คือไปพยายามเก็บพวกหลักฐาน
แบบเส้นผมคราบต่างหรือว่าวัตถุ

ใช่เพราะว่าถ้าตามคำสั่งที่สารออกมา
นักข่าวก็ยังขึ้นไม่ได้เลยนะมีแค่บุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่ผมชี้แจงไปเมื่อกี้นี้เองที่สามารถขึ้นไปได้นะฮะ
ดังนั้นภาพของห้องนี้จึงไม่ถูกเปิดเผยออกมา
ก่อนหน้านั้นเปิดเผยภาพนิ่งห้องนี้ออกมาแค่ภาพเดียวนะครับ

เขาจะได้ดูห้องไหมเขาจะได้ชี้จุดเกิดเหตุไหม

นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำภาพถ่ายการตรวจค้นที่เกิดเหตุ
มาให้ผู้เสียหายดูแทน

และขอให้มั่นใจว่าการจัดเก็บพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ในห้องที่เกิดเหตุแห่งนี้เป็นไปตามมาตรฐาน
แต่ถามว่าลำบากไหมตำรวจก็ยอมรับนะ
ว่าลำบากพอสมควรเพราะว่าเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันนานแล้วอะค่ะ
เออนะฮะสรุปมาถึงวันนี้นะฮะ
ผู้เสียหายทั้งหมดที่ทนายตั้มพาเข้าแจ้งความมีกี่คนแล้ว

หลายคนบอก๑๔คนเป็นเคสไหนอย่างไรบ้าง
นี่เราแยกเคสออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะ
เคสแรกเป็นหญิงสาวอายุสิบเก้าปี
ถูกกระทำอนาจารย์ที่ร้านอาหารในกรุงเทพ
แล้วก็แจ้งความที่สนลุมพินีเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หกห้า
เคสแรกเลยนะนี่เคสแรกเลย
เคสที่สองนะฮะคือสาวจากจังหวัดราชบุรี

ถูกกระทำอนาจารย์ที่งานเลี้ยงพักจังหวัดเพชรบุรี
แจ้งความสนลุมพินีสิบสี่เมษายน
ถูกคมคืนเมื่อปีหกสี่เดือนมีนาคม
แจ้งความที่สนลุมพินี สิบสี่ เมษายน หกห้า ที่แจ้งความ
แล้วก็เคสที่สี่ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสมมุติออน
ถูกกระทำอนาจารย์เมื่อกุมภาหกห้าแจ้งความสนลุมพินีเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ส่วนคนที่ห้าคือหญิงสาวอดีตวิทยากรด้านการลงทุน
ถูกกระทำอนาจารย์เมื่อปีหกสามแจ้งความที่สนลุมพินีสิบห้าเมษายนหกห้า
นี่คือ ห้า คนแรกที่เข้าแจ้งความช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน
ส่วนอีกที่เหลือนะครับก็คืออีกเก้าคนนะ อีกเก้าคนเนี่ยแจ้งความเมื่อวานใช่ค่ะ
คุณแจ้งความเมื่อวานเป็นล็อตใหญ่เลย
ใช่ค่ะก็มีหญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยนะคะที่ถูกข่มขืนเมื่อปี ห้าสาม

งานอายุ สิบเจ็ด ปี ถูกลวนลามเมื่อปี หก
แล้วคนที่แปดเนี่ยนะคะก็คือหญิงสาวที่เธอบอกว่าเธอโดนล่วงละเมิดโดยใช้นิ้วเมื่อปีห้าเก้า
ส่วนรายที่เก้าเนี่ยนะคะก็คือหญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปี ถูกลวนลามที่คอนโดที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อสิบสามกุมภาปีหกสาม
แล้วอันนี้เธอไปแจ้งความจริงไปแจ้งตั้งแต่สิบสามเมษาปีหกห้าแล้วนะ

แล้วเธอถูกวางยาข่มขืนเมื่อปีห้าเก้าแจ้งความเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับ
คนที่สิบเอ็ดเป็นหญิงสาวถูกล่อลวงไปที่พัก

แต่คราวนี้เธอกล้าที่จะลุกขึ้นมาในการแจ้งความนะ

คนที่สิบสองหญิงสาวเธอบอกว่านัดเจอกันที่ร้านอาหาร
ดื่มวายแล้วก็วูบไปนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นปี หกสิบ ที่ประเทศอังกฤษ
เธอบอกเธอโชคดีนะที่พนักงานร้านอาหารช่วยเหลือได้ทัน
บอกโดนวางยาอะไรในวายหรือเปล่านะฮะ
ส่วนคนที่สิบสามเป็นหญิงสาวอายุสี่สิบสามปีนะ
เธอบอกว่าเธอโดนชวนขึ้นออฟฟิศ
แล้วผู้ชายคนนั้นผู้ก่อเหตุก็บอกว่า

แต่สุดท้ายเธอหนีออกจากห้องนั้นได้เกิดเหตุมานานแล้วนะฮะปีห้าศูนย์
และคนสุดท้ายที่เมื่อวานทนายตั้มพาไปแจ้งความก็คือหญิงสาวอายุสามสิบเอ็ดปี
เธอก็เหมือนถูกนัดสัมภาษณ์งานนะครับจากนั้นก็ไปเจอผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุไลน์ขอไลน์นะแล้วชวนเธอนั่งดื่ม
แล้วก็หลังจากนั้นลวนลามลวงขึ้นคอนโดและข่มขืน
ตุการณ์เกิดขึ้นปี ห้าแปด นั่นเองนะครับ แต่คุณผู้ชมรายที่สิบเนี่ยที่เราเอ่อให้คุณผู้ชมได้ได้ดูกราฟิกนี้นะคะคือจำได้ไหมหญิงสาวที่นัดปรึกษาเรื่องธุรกิจเนี่ย
ผู้เสียหายรายที่สิบเนี่ยจริงเกิดขึ้นแต่ปีห้าเก้าใช่ไหมคะ
พอเธอเจอเหตุการณ์แบบนั้นเธอไม่กล้าออกมาแจ้งความนะ
เพราะว่าถูกทางฝั่งผู้ก่อเหตุขู่เอาไว้
แล้วเธอบอกว่าเธอรู้จักกับผู้ก่อเหตุในงานบรรยาย
เหมือนกับติดต่อกันจะให้คำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับด้านธุรกิจนั่นแหละ
แต่ทีนี้พอเธอถูกหลอกให้ไปที่โรงแรมแถวสาธรณ์เนี่ย
มีการชวนให้ดื่มเหล้าแล้วเธอบอกว่าพอเธอดื่มไปเสร็จแล้วปุ๊บ
รู้สึกว่ามันไม่มีแรงเมา
หลังจากนั้นเธอโดนจับมือจับแขนแล้วก็ล่วงละเมิดนะครับ
คนที่สิบเธอไปแจ้งความ
จากแจ้งความแล้วเธอกล้านะ
กล้าจะเปิดเผยกับสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าเล่าให้ฟังทั้งหมดเล่าให้ฟังทุกเม็ดเลย

ค่ะ แล้วเราก็เลยดื่มจนหมด
เขาบอกว่าดื่มหน่อยจะได้แบบคุยงานลื่น

เราก็เลยดื่มดื่มไปครึ่งแก้วอะค่ะ
เขาเทให้แบบเขาเทให้ครึ่งแก้วแต่เราดื่มไปครึ่งนึง

โพสต์ธรรมะธรรโมอย่างที่เห็นอะไรเนี่ยค่ะ
แต่อีกฝั่งมันคือสีดำมันเหมือนสัตว์เลยค่ะ

เหมือนเรามองเขาว่าเป็นความหวังที่จะช่วยทำธุรกิจ
อย่างน้อยคำแนะนำก็ยิ่งดี

เอาตรงนะเราเพิ่งมากรุงเทพด้วยซ้ำ
อยากให้ทางกฎหมายดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก
แล้วก็อยากให้เขาไปชดใช้กรรมในคุก
นะฮะเป็นผู้เสียหายรายที่สิบที่เข้าแจ้งความนะ
เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนเธอถูกวางยา
บอกแบบนี้นะในเหล้าที่เธอดื่มไปนะครับ
พอเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนเสร็จแล้ว
ตอนเช้าเธอไม่รู้สึกตัวอะไรเลยนะทั้งคืนไม่รู้สึกตัวนะ
พอตอนเช้ามารู้สึกตัวที่ไหนรู้ไหมคุณ
ข้างป้อมยาม เหมือนถูกทิ้งไว้ข้างป้อมรอปภ.
หลังเกิดเหตุการณ์นักการเมืองคนนั้นโทรมาพูดคุยตามปกติเลย
ทำอย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
แต่ว่าเธอตัดสินใจไม่รับสายแล้วก็ปิดกั้นทุกช่องทางการติดต่อทั้งหมด
แล้วก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความพร้อมทนายตั้มเมื่อวานนี้นะครับ
นี่ดูความเคลื่อนไหวของทนายตั้มโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็เป็นภาพถ่ายอยู่ในรถแล้วทนายตั้มมาถ่ายจากด้านหลัง
แล้วหน้าจอรถเป็นการแถลงข่าวของพักประชาธิปัตย์
แล้วทนายตั้มมันก็มีโพสต์บอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับตามผมมาตลอด
จะรู้เลยว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ผมจัดหนักตลอด
คู่กรณีจะเป็นตาศรีตาสายันผบตรคือถ้าเกิดมันเป็นคดีความ

กรณีของนายปรินสุดท้ายนะเมื่อเช้าทางพักประชาธิปัตย
โดยหัวหน้าพักนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ ออกมาแถลงนะ
ออกมาแถลงบอกว่าตอนนี้ต้องให้ทางพักมีการตรวจสอบเรื่องราวตรงนี้
แล้วก็ตัวของนายจุลินขอลาออกจากสองตำแหน่งนะ
ก็คือในส่วนของประธานกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศ
เขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
แล้วก็คณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายสตรีแห่งชาติ
เพื่อป้องกันการเกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่
ขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งสองตำแหน่งนี้
ในฐานะประธานคณะกรรมการในรัฐบาล
ที่ไม่ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพราะว่าไม่อยากจะทิ้งปัญหา
เป็นความรับผิดชอบของหัวหน้าพักที่จะต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้กระจ่าง
แล้วก็พูดถึงจุดยืนของพักในการต่อต้าน
การคุกคามทางเพศต่อต้านการใช้ความรุนแรงต่อเด็กและสตรีอะไรต่างนี้ด้วยนะฮะ